รำรับเสิร์ธเป็นลำดับต่อจากรำเขี้ยนพรายและเหยียบลูกมะนาว
พรานผู้ถือเสิร์ชโนราใหญ่จะรำขอเสิร์ชจากพรานซึ่งจะไม่ยอมให้โดยง่าย
แต่จะหยอกล้อเล่นตลกกันหลายกระบวนท่า
ต้องรำโดยแสดงลีลาให้พรานเห็นใจจนยอมมอบเสิร์ธให้
เมื่อนายโรงได้เสิร์ชจากพรานแล้วก็จะสวมเสิร์ชและร่ายรำแบบต่าง
เช่นรำยั่วทับหรือรำทำบทไปเรื่อยโดยไม่ต้องจับบทหรือเล่นเป็นเรื่องเลยก็ได้
เพราะการแสดงโนราแต่เดิมนั้น
เน้นการร่ายรำมากกว่าการเล่นเป็นเรื่อง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน